ในมุมมองของอาจารย์สมชัยอดีตกรกตด้วย
คือการโอนเนี่ยคือการเอาหุ้นออกจากมือกันแล้วกันนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นการขายก็คือว่าไม่ได้มีเงินกลับคืนมา
ก็อาจจะไปให้กับทายาทนะคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเราไม่ทราบคืออะไรคือใครใช่ไหมครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันแปลความหมายอย่างไร นะฮะ
แปลความหมายว่าการเปลี่ยนมือเปลี่ยนณวันโอน หรือเป็นเรื่องของการสละมรดก
ซึ่งจะเท่ากับว่าไม่เคยมีตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้เราไม่รู้นะครับ
เพราะมีประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณไพศาลพืชมงคลเปิดมา
บอกว่ามันดูอาจจะเป็นเรื่องของการสละมรดกนะครับที่หมายความว่า
มรดกดังกล่าวเนี่ยที่ได้มาเนี่ยเขาไม่เอาแล้วตั้งแต่เริ่มต้น
ถ้าไม่เอาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือว่าตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เท่ากับว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เท่ากับว่าไม่เคยมีหุ้นอยู่ในมือ
แม้จะเพิ่งมาสละในปีนี้ก็แล้วแต่ อ่าอันนี้คือคือมันเป็นประเด็นในเรื่องของ
กฎหมายทางด้านแพ่งพาณิชย์นะซึ่งผมเองผมไม่ได้เชี่ยวชาญนัก แต่สถานะขณะนี้ก็คือว่าหุ้นมันออกจากมือของคุณพิธาไปแล้ว ในปลายพฤษภาคม ครับ
แต่จะนับว่าณวันที่สี่เมษาซึ่งเป็นวันสมัครนั้นเนี่ย
หุ้นอยู่ในมือของคุณพิธาหรือไม่
ถ้านับว่าหุ้นอยู่ในมือ ก็แสดงว่าก็ยังเป็นประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าผิดหรือไม่ผิด
แต่ถ้านับว่าสี่เมษาไม่เกี่ยวแล้วมันไม่อยู่ในมือตั้งนานแล้วมาเป็นสิบปีแล้ว
เนื่องจากสละมรดกดังกล่าวนะฮะ ก็อาจจะเป็นประเด็นซึ่งรอดพ้นได้
แต่ตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีประเด็นทางกฎหมายที่คนเขาบอกว่า
การสละมรดกเนี่ยจะสละบางส่วนไม่ได้ นะครับ

คือไปดูเนี่ยผมก็ค้นนะเขาบอกว่าเวลาพูดถึงประมวลกฎหมายแพ่ง
เรื่องเกี่ยวกับมรดกเนี่ยเขาบอกว่ามาตราหนึ่งหกหนึ่ง
เขาบอกว่าถ้าสละเนี่ยต้องสละทั้งหมดไม่มีเงื่อนไขและไม่มีเงื่อนเวลา
ผมก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อปลายพฤษภาคมเนี่ย
สมมุตินะครับ คุณพ่อคุณพิธาเสีย แล้วก็มีกองมรดกใหญ่ๆก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งนะฮะอาจจะสักประมาณสามพันล้าน

สมมุตินะสามพันล้านสมมุติเราไม่ทราบเท่าไหร่นะ นะฮะ
ถ้าสละมรดกก็แปลว่าอะไรไม่เอาทั้งหมดเลยใช่ไหม
อย่างนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะไม่ได้
อันนี้ก็คงต้องอาศัยผู้มีความรู้ทางกฎหมาย

ว่าเป็นการโอนหรือเป็นการสละมรดก
และเป็นการสละบางส่วนหรือสละทั้งหมด
คือถ้าจะใช้สูตรที่ว่าสละมรดกแล้ว
เท่ากับว่าไม่เคยได้รับมาเลยตั้งแต่ได้มาเป็นมรดกตกทอด

ในมุมกฎหมายมันต้องสละทั้งก้อน
ผมเข้าใจอย่างนั้นเพราะผมอ่านแล้วผมอ่านแล้วเข้าใจแบบนั้น
อาจารย์สมชัยบอกมันต้องไปดูข้อกฎหมายอย่างละเอียด
คือณวันนี้รู้เพียงแค่ว่าหุ้นไม่อยู่ในมือคุณพิธาแล้ว

แต่สถานะเมื่อวันที่สี่เมษาเป็นวันสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ครับ
หุ้นดังกล่าวอยู่ในมือหรือไม่
ถ้าเป็นการโอนมันก็อาจจะแปลว่าอาจจะอยู่ในมือก็ได้
แต่ถ้าเป็นการสละมรดกมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่อยู่
ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะฉะนั้นไอ้ความชัดเจนของเรื่องดังกล่าวเนี่ย
ขณะนี้ยังไม่มีใครรู้เลย นะครับ
คุณพิธาเองก็ไม่ได้พูดอะไรให้ชัดว่าเป็นอย่างไรนะครับ
แล้วก็ผมก็ยังรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับว่า
อาจจะไม่ค่อยไว้วางใจสื่อไม่ค่อยไว้วางใจประชาชน

ก็ไม่ค่อยยอมจะเปิดเผยออกมาว่าเรื่องที่ชัดทั้งหมดเป็นยังไง
คืออาจจะเกรงในแง่ของการต้องต่อสู้คดี
ต้องระวังคุณเรืองไกรมากๆอะเดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวพี่แกไปเล่น งานอีก หรืออาจจะลองขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง